เริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีกันก่อนนะคะ
หลังจากทีมในชาติอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ
ซึ่งการฝึกซ้อมก็เน้นแท็กติกที่จะใช้รับมือกับทีมปาเลนสไตน์นะคะ
โดยสตาฟโค้ชก็มองนะคะว่าปาเลสไตน์มีวิธีการเล่นคล้ายกับอิหร่าน
จากว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มีความสามารถเฉพาะตัวสูงเล่นบอลทะลุทะลวงได้ดีค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ญี่ปุ่นและเกาหลีเหนือมีปัญหาตอนเจอกันมาแล้วค่ะ
โดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะคะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็บอกนะคะว่า
เกมนี้ทีมชาติไทยหวังชนะเก็บสามคะแนนให้ได้ค่ะ
เพราะว่าทีมในอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันต่างทำคะแนนแล้วก็ทำประตูในการแข่งขันได้
ซึ่งทีมชาติไทยนะคะตอนนี้ก็ตกรอบแน่นอนแล้วค่ะ
จากการแพ้ทั้งสองนัดเสียไปสองประตูนะคะ
ส่วนอีกสองชาติในอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันก็มีมาเลเซียค่ะ
ได้มาหนึ่งคะแนนนะคะยิงไปสองประตูเสียห้าประตู
ขณะที่เวียดนามมีลุ้นที่จะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยค่ะ
ตอนนี้มีสามคะแนนนัดล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะออสเตรเลียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
โดยโปรแกรมการแข่งขันนะคะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
จะลงแข่งขันช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
เจอกับปาเลนสไตน์นะคะก็จะแข่งขันพร้อมกับคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือ
เนื่องจากว่ายังมีผลต่อการเข้ารอบต่อไปทั้งสองคู่ค่ะ